ไปดูเรื่องราวที่เตือนภัยคุณผู้ชมกันบ้างดีกว่านะครับ
เพราะว่าเรื่องการขับรถขับราอยู่บนท้องถนน
ถ้าเกิดว่าไม่เคารพกฎจราจรแล้วแล้วก็อุบัติเหตุ
มันมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมาก
ต้องมานั่งปวดหัววิงเวียนศีรษะ
แล้วก็เจ็บเจ็บคือเจ็บตัวครับ
เหตุเกิดที่บริเวณสี่แยกบางวัวอินถนนจรัญญนนท์ ตำบล บางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
งานนี้มีคนเจ็บครับคือคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์
แล้วมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ก็เพราะว่ารถจักรยานยนต์คันนี้ที่มีคุณพี่จันปานไกรขับรถ ไปชนกับรถเก๋งของทางคุณพี่วีรวัฒน์
เป็นรถเก๋งสีขาวที่เห็นอยู่นะนะ เรื่องของเรื่องเป็นงี้
คุณวีรวัตรเจ้าของรถเก๋งเนี่ยเขาเล่าว่าเขาขับรถออกมาจากซอย
กำลังจะเลี้ยวซ้ายออกจากซอยคุณนึกภาพออกไหมออกมาจากซอยเล็กจะเข้าถนนหลัก
จะเลี้ยวซ้ายออก เลี้ยวซ้ายออกนะ แล้วมาเจอกับคุณพี่จัน
คุณพี่จันเนี่ยไม่เคารพกฎจราจรขับขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมา
มันก็เลยสวนกับพี่ที่เขาขับรถเก่งออกมาพอดี รถเก่งก็ไม่เห็นหรอกย้อนสอน
ใช่ครับคุณพี่จันแกจะเข้าซอยที่รถเก่งเขาออกมาพอดี
จะเข้าซอยนั้นแหละคือ จ๊ะเอ๋กันตรงปากซอย จ้ะ
ยังไงล่ะทีนี้น่ะ ก็ชนสิครับเพราะว่ารถเก๋ง
อย่างที่บอกเขาจะเลี้ยวซ้ายเพราะฉะนั้นเขาต้องมองขวาก่อน
ว่ามีรถมาหรือไม่ ถ้าขวาโล่งก็เตรียมออกได้เลย
เขาไม่ทันได้สังเกตจากฝั่งซ้ายเพราะฝั่งซ้ายเป็นทางย้อนสอน
มันย้อนมาไม่ได้ นี่แหละครับอุบัติเหตุเลยเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นผมฝากเตือนไปนะครับเรื่องของการเคารพกฎจราจร
อันนี้มันสำคัญมากคือถ้าใครคนใดคนหนึ่งไม่เคารพกฎจราจรแล้วแล้วก็
มันอาจจะสร้างความเสียหายให้กับอีกคนนึงได้ด้วย
ใช่มันก็เกิดขึ้นได้อย่างที่เราเตือนกันบ่อยว่าบางทีเราระมัดระวัง
แต่เราไปเจอคู่กรณีที่ไม่ระวังมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ
เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนระมัดระวังเคารพกฎจราจรเนี่ยมันไม่มีหรอกอุบัติเหตุ
ใช่เราเคารพกฎจราจรกันเราจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ
เพราะว่าไม่อยากให้ใครมีเหตุการณ์แบบนี้หรือว่าไม่อยากให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะบ่อยครั้งเนาะ
ที่ต้องมาเล่าอย่างนี้อย่าเพิ่งรำคาญเราเรานั้นเป็นห่วงเป็นใย

ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ